รื่องของการบีบแตรให้สัญญาณเตือน
หลายคนบอกแหมถ้าบีบแต่เตือนก็ว่ากันไป

นี้วะเนี่ย เนี่ยเห็นไหมคะ แฟนเขาก็บอกว่ารถเราไฟเขียวแล้วเขาผ่าไฟแดงมา โอ้ไฟเขียวแล้วก็ไฟ
เต็มอยู่แล้วอะเนาะ
แล้วมาปาดหน้าในระยะกระชั้นชิดคือก่อนหน้านี้คนขับรถเก่งก็บีบแต่เตือน
หลังจากนั้นไม่พอใจก็เลยขับรถมาจอดหน้ารถแล้วก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาคุณผู้ชมค่ะ
อืม คลิปนี้ชายเสื้อแดงขี่รถมอเตอร์ไซค์จอดขวางรถเก๋งโวยวายใหญ่เลยอะด่ากราดถ้อยคำหยาบคายไปหมด

ภรรยาเขาเองแล้วก็ลูกนะคะคนงานก่อสร้างแถวนั้นมาช่วยห้ามปรามแล้ว
แต่ก็ยังไม่ใจเย็นลงเลยอะยังโวยวายไม่หยุดเลยอะ
การถีบกระจกมองข้างไปด้วยอะนะคะ คนขับรถเก่งไม่อยากมีเรื่องก็เลยค่อยขับรถพยายามจะหนีออกไป
จังหวะนั้นชายเสื้อแดงขี่รถมอเตอร์ไซค์หลีกทางให้แล้ว

ฟาดรถเก๋งไปนี่นะคะทิ้งทวนอีกรอบ
โอ้โหนี่นี่จังหวะนี้จังหวะนี้นะคะ
แล้วกล้องวงจรปิดอีกมุมนึงก็จับภาพ
เพราะว่าได้มีจังหวะเอากลวยฟาดรถเก๋งไปอีกรอบหนึ่ง
เออไปถามคนขับรถเก่งว่าเกิดอะไรขึ้น
นายวิทยาวัฒน์เป็นนุ่มวิศวกร
เขาไปแจ้งความกับตำรวจนะคะหลังเกิดเหตุการณ์นี้
เขาบอกว่าเหตุนี้เกิดขึ้นตอนวันศุกร์กลางดึกเลยค่ะ
เขาขับรถเก๋งมากับภรรยากลับบ้านพัก
ถึงแยกสามัคคีถนนติวานนท์ชายเสื้อแดงในคลิปขี่มอเตอร์ไซค์
กับภรรยาและลูกตัดหน้ารถ

เขาก็บีบแตรส่งสัญญาณเตือนไปครั้งหนึ่งไปหนึ่งครั้ง
จากนั้นชายเสื้อแดงขี่รถตามมาค่ะแล้วก็ปาดมาขวางหน้ารถ
เดินลงมาถามว่ามีปัญหาอะไร
เออชักมีดพับออกมาข่มขู่ด้วยแล้วก็ถีบกระจกมองข้างด้านขวาจนหักเป็นรอยไปเลยอะค่ะ
ก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจ จากนั้นตำรวจสภรัตนาธิเบศรนนทบุรี
ก็เรียกนายสุธิพงศ์อายุ ยี่สิบแปด ปีคนที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์เสื้อแดงๆเนี่ยมาโรงพัก
ค่ะแล้วเป็นไงบ้างตอนที่เขามาที่โรงพักเขายังหัวร้อนเหมือนวันนั้นไหม
ยกมือไหว้สิคะ อ่ายกมือไหว้ผู้เสียหายนะคะ ที่หัวร้อนแบบนั้นวันนั้นบอกเลยบอกว่าโอ้ย อ๋อ ค่ะ
วันนั้นโมโหเนี่ยเป็นห่วงลูก เออยอมรับ ผิดนี่จังหวะยกมือไหว้เห็นไหม เหรอเหรอ เมาหรือเปล่า
รับผิดว่าที่ทำไปใช้อารมณ์รุนแรงจนเกินไปคุณผู้ชมฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ

แค่ผมจะขี่รถบีบแต่คือผมจะไปเคาะกระจกบอกเขาว่าพี่ขับรถไวเกินผมมีลูกผมเอาลูกออกไปด้วย
เคาะไม่ยอมเปิด จกโทรศัพท์มานั่งถ่ายคลิปผมผมก็โมโหเลย แค่นั้นเองครับ

ใช่แต่จริงเรื่องของแตรมันมีผลจริงไงคือจะแบบปีนปีนปีน

เออมันให้อารมณ์ความรู้สึกต่างกันไอ้เรื่อง